ทั้งตบตีแล้วก็ พยายามกลั่นแกล้ง สิบหก

ซอยชุมชนท่าทรายสามแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่
สภาพศพถูกมีดฟันกลางหน้าผาก

มีผ้าพันแผลที่ขาขวาและแขนขวานอนจมกองเลือด
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่น
พลอยลูกสาวของเขาได้หลบหนีหลังก่อเหตุ
เพื่อนบ้านให้การว่าก่อนเกิดเหตุ
เมื่อมาถึงก็นั่งเล่นที่หน้าบ้าน
พอลูกสาวกลับมาทั้งคู่จึงชวนกันเข้าไปในบ้าน

ลูกสาวเดินออกมาพร้อมกับเนื้อตัวที่เปื้อนคราบเลือด

เมื่อเห็นท่าไม่ดีเพื่อนบ้านจึงเรียกตำรวจเข้าตรวจสอบกระทั่งพบศพ
ตำรวจสอนอทุ่งสองห้องกระจายกำลังแกะรอยคนร้ายตามเส้นทางหลบหนี
ไม่นานพลอยถูกจับกลุ่มได้ที่ปากซอยชินเขตหนึ่งทับสามสิบเอ็ด
ขณะเดินอยู่ริมถนนตำรวจนำตัวมาสอบสวน
ส่วนอาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุนำไปทิ้งที่ถังขยะหน้าร้านสะดวกซื้อ
โดยภาพวงจรปิดบันทึกได้อย่างชัดเจน
ระหว่างสอบปากคำเธอให้การวกวนและอยู่ในสภาพอ่อนเพลีย
เจ้าหน้าที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
จากการสอบสวนพบว่าพลอยมีอาการป่วยทางจิต
เพราะสะเทือนใจที่ลูกสาววัยแปดขวบของเธอถูกสามีตัวเองข่มขืน
ทั้งที่เป็นพ่อบังเกิดเกล้าจนเป็นคดีความ
และเมื่อ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพัน
สารพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตสามีของพลอย
ในข้อหากระทำชำราวผู้สืบสันดาน

ทำให้พลอยไม่ไว้ใจใครโดยเฉพาะผู้ชาย
เมื่อลูกสาวถูกแยกไปอยู่สถานเลี้ยงเด็ก
เธอจึงคิดว่าถูกพรากลูกไป
โดยพ่อและแม่ลักพาตัวลูกสาวไปกระทำชำราว
กลั่นแกล้งและค้าประเวณีทำให้เธอพยายามต่อสู้เพื่อลูกทุกวิถีทาง แต่จากการตรวจสอบของตำรวจ
ไม่พบหลักฐานว่าผู้เสียชีวิตก่อเหตุ
ตามที่ถูกกล่าวอ้าง
ทำร้ายค่ะทั้งตบตีแล้วก็แล้วก็พยายามกันแกล้งทุกวิถีทางค่ะรวมถึงบุคคลที่ทำร้ายเด็กค่ะ
พลอยถูกนำตัวไปตรวจร่างกาย

แต่เธอไม่สามารถให้การที่เป็นประโยชน์

ส่งสถาบันกรยาราชนครินทร์

เมื่อหายแล้วจึงนำตัวกลับมาดำเนินคดี